เราพักการเมืองกันสักครู่นะคะมาดูเรื่องของการเยียวยา
ผู้ประสบภัยจากพายุโซนร้อนปลาบึกกันหน่อยเพราะว่าพายุเนี่ยพัดผ่านไปแล้วแหละ
แต่ความเสียหายเนี่ยโอ้โหมันไม่ผ่านไปสักทีคุณผู้ชม
เอ่ยรถเอ่ยเสียหายกันยับเยินไปหมดเลย
รัฐบาลเขาบอกออกมานะคะว่าใครที่มีทรัพย์สินที่เสียหายในพื้นที่ประสบภัยที่ถูกประกาศไว้เนี่ย
สามารถนำค่าใช้จ่ายการซ่อมแซมไปหักลดหย่อนภาษีตามจำนวนจ่ายจริงได้เลย
นายปิ่นสายสุรัสวดีรักษาการในตำแหน่งที่ปรึกษาด้านยุทธศาสตร์การจัดเก็บภาษี
ในฐานะโฆษกรมสรรพากรออกมาบอกเลยนะคะว่า
มาตรการหักลดหย่อนภาษีค่าซ่อมบ้านและค่าซ่อมรถเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากพายุโซนร้อนปาบึก
ถือเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ผู้เสียภาษีที่มีทรัพย์สินเสียหายจากเหตุการณ์พายุที่เกิดขึ้นค่ะ
รายละเอียดเนี่ยนะคุณผู้ชมถ้าสมมุติว่าเป็นกรณีซ่อมบ้านนะคะ
ให้สิทธิ์หักลดหย่อนภาษีตามจำนวนจ่ายจริงได้เลย
คือซ่อมเท่าไหร่ก็ให้หักลดหย่อนได้เท่านั้นแต่ต้องไม่เกินหนึ่งแสนบาทค่ะ
โดยค่าซ่อมแซมหรือค่าวัสดุอุปกรณ์ในการซ่อมแซมอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นอาคาร
ก็จะมีค่าทาสีบ้านค่ากระเบื้องค่าอิดค่าปูนค่าแรง
เรื่องนี้การซ่อมแซมทรัพย์สินที่มีการประกอบติดตั้งกับตัวอาคารหรือห้องชุด
ก็จะเป็นค่าซ่อมแซมเฟอร์นิเจอร์หรือว่าพวก built-in
การซ่อมแซมทรัพย์สินที่มีการประกอบติดตั้งในเขตอาคาร
ก็จะเป็นค่าวัสดุอุปกรณ์ในการซ่อมรั้วซ่อมกำแพงโรงรถ

คือก็พยายามออกมาให้ครอบคลุมการซ่อมแซมในทุกประเภทอาคาร

ส่วนใครสำหรับกรณีซ่อมรถค่ะ
สามารถใช้สิทธิ์หักลดหย่อนภาษีตามจำนวนจ่ายจริงได้เหมือนกัน
ซ่อมเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นแต่ต้องไม่เกินสามหมื่นบาทนะคะ
ก็จะมีผัวขาซ่อมรถยนต์รถจักรยานยนต์
ค่าซ่อมตัวเครื่องยนต์ค่าซ่อมแซมสีรถ
เบาะรถล้อรถระบบแอร์ในรถ
หรืออุปกรณ์ที่ติดกับตัวรถที่ได้รับความเสียหาย
แต่ว่าต้องเป็นรถตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์
กฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกนะคะ
ก็คือรถที่ถูกกฎหมายอะนะ

ต้องอยู่ในพื้นที่ที่ทางราชการเขาประกาศให้เป็นพื้นที่ประสบภัยนะคะ

ลดหย่อนไม่ได้นะคะต้องเป็นพื้นที่ประสบภัยที่ถูกประกาศเท่านั้น

ก็ต้องเป็นภายในวันที่สามมกราคมปีนี้
จนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมค่ะ
ก็จะให้ใช้สำหรับการยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เก้าสิบ หรือ เก้าสิบเอ็ด

ก็คือจะต้องยื่นรายการภายใน สามสิบเอ็ด มีนาคมปีหน้า
คือไม่ได้เป็นหักลดหย่อนภาษีรอบนี้นะ
เป็นหักลดห่อนภาษีของปีภาษีรอบหน้า
แล้วก็ต้องยื่นภายใน สามสิบเอ็ด มีนาคมปีหน้า

เก็บเอกสารการจ่ายเงินค่าซ่อมใช้เป็นหลักฐานในการยื่นรายการเสียภาษี
ทุกอย่างให้ครบด้วยไม่อย่างนั้นอาจจะเสียสิทธิ์ได้นะคะ